คุณผู้ชมคะวันนี้นายกรัฐมนตรีนำคอรมอลงพื้นที่คอรมอสัญจร
ซึ่งพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมกันนะแต่ว่าไปดูบรรยากาศก่อนที่จะมีการประชุมกันหน่อยนะคะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่อุบลราชธานีบ้านเกิดของคุณ บ้านเกิดดิฉันเอง
แล้วก็ไปเที่ยวที่สถานที่สำคัญด้วยก็คือที่วัดหนองประพง
ไปขอพรไปขอพรไปขอพรนะคะแต่ก็บรรยากาศเนี่ยคือมีช่วงหนึ่งอดีตสส.
พักเพื่อไทยพักประชาธิปัตย์ก็มาต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะ
แต่นายกบอกว่าไม่มีนัยทางการเมืองไม่มีพลังดูดอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น
พกหลอดไปนะ ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากสวนสัตว์อุบลราชธานีเชิญค่ะ เชิญค่ะ ก่อนที่จะมีการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่
จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ใช้เวลา
ก่อนการประชุมลงพื้นที่พบปะกับประชาชนก่อนนะคะโดยช่วงเช้าก็ได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะส่วนช่วงบ่ายนะคะก็เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพบปะกับประชาชนค่ะรวมถึงได้มีการเข้ากราบ
นมัสการเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงด้วยค่ะ โดยตลอดทั้งวันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่พบปะกับประชาชน
แล้วก็ติดตามการทำงานตามนโยบายที่ได้มอบ
หมายไว้นะคะโดยช่วงบ่ายค่ะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ากราบ
สักการะพระอัฐิธาตุของพระโพธิญาณเถระพร้อมนมัสการพระราชภาวนาวิกรม
หรือเรียมจิตธรรมโมค่ะเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงและพระลูกศิษย์ของพระโพธิญาณเถระ
ที่วัดหนองป่าพงตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ร่วมนั่งสมาธิกับคารวาสในศาลาในด้วยค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางต่อมาที่สวนพฤกษศาสตร์ดงฟ้าห่วนนะคะ
เพื่อเป็นประธานศักดิ์ขีพยานมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์
หรืออยู่อาศัยในพื้นที่เป้าหมายการจัดการที่ดินให้กับชุมชนค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่จุดนี้นะคะก็มีประชาชนมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรี
มารอให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากนะคะ
อาทินายสุพลฟองงามอดีตสสพักเพื่อไทยค่ะ
นายสุชาติตันติวนิชานนท์อดีตสสพลังประชาชนค่ะ
นายโกวิทธรรมานุชิตอดีตสสภักดิ์ไทยรักไทย
นายประจักษ์แสงคำอดีตผู้สมัครสอสอพักชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินค่ะ
นายอมรเทพสมหมาย
นาค่ะ และก็นายสิริพงษ์อังกุลเกียรติอดีต

รณฤทธิชัยนะคะอดีตสสพรรคไทยรักไทยจังหวัดยโสธรด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะนายสุพล
ก็ยังปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
โดยระบุเพียงว่าขณะนี้ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจน
เขตเลือกตั้งยังไม่มีความชัดเจนค่ะที่มาวันนี้มาพบปะกับนายกรัฐมนตรี
ในวันนี้นะคะเพราะเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ได้รับเชิญจากจังหวัด
เช่นเดียวกับอดีตสอสอคนอื่นที่ไม่ทราบว่า มาหน้าจุดวันนี้นะคะ
จะได้มาพบเจอใครบ้างค่ะส่วนนายวุฒิพงศ์นามบุตรอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็เดินทางมาเช่นกันนะคะโดยก็กล่าวว่าได้รับเชิญมาจากจังหวัด
และให้มาต้อนรับนายกรัฐมนตรีค่ะและในฐานะที่เป็นที่พื้นที่แห่งนี้นะคะ
เป็นเขตเลือกตั้งของตนจึงต้องมาให้การต้อนรับ
แต่ก็ยืนยันว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเรียกได้ว่าคึกคักนะคะมีทั้งประชาชนแล้วก็อดีตนักการเมือง
ท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็จะยืนยันกับสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนนะคะ
ว่าการเดินทางใหม่ในครั้งนี้ไม่มีนัยยะทางการเมืองใดแอบแฝงทั้งสิ้น
มาเพื่อพบปะกับประชาชนค่ะ
ส่วนหลังจากกิจกรรมพบปะกับประชาชนและก็มอบหนังสืออนุญาตให้เข้า

ช่วงค่ำนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิด
พิธีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คุณคุณศิริวัณรักษัตริย์แล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ
จะเดินทางไปร่วมพิธีแห่เทียนพรรษาอุบล
ใช่ช่วงเย็นวันนี้นะคะเขาจะมีพิธีเปิดกันก่อน
แล้วถึงจะเอาเทียนโชว์
แล้ววันที่แห่จริงคือวันออกพรรษา
ช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์
เป็นเกียรติเป็นเกียรติแก่จังหวัดนะคะในปีนี้มีนายกไปเปิดให้ด้วยนะคะ